จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยค่ะคือชาวบ้านเนี่ยเขาเข้าไปหาของป่า
ตั้งแต่เย็นวันพฤหัสที่ผ่านมาแล้วดันไปเจอโครงกระดูก
คือมันกระจายอยู่ในรัศมีห้าเมตร
ทีแรกชาวบ้านก็คิดว่าเป็นสัตว์แต่พอเดินไปเรื่อย
เอาก็เจอตรงนู้นตรงนี้แล้วดันไปเจอหัวกระโหลก

รู้เลยแล้วเมื่อวานนี้เขาก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ
คุณผู้ชมนี่ดูสิคะเราก็เลยต้องมาดูว่า
โครงกระดูกนี้เป็นของใคร
ของผู้หญิงหรือว่าผู้ชายแล้วมีคนแจ้งหายในพื้นที่ไหม
แล้วทำไมถึงกระจัดกระจายอย่างนี้นะครับ
โดยเรื่องนี้เนี่ยนะคะชาวบ้านเขาไปเจอโครงกระดูกมนุษย์
อยู่ในป่าละเมาะที่พื้นที่หมู่สี่ที่ตำบลน้ำแพร่

เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาช่วงเย็น
ซึ่งตอนนี้มีการเก็บโครงกระดูกต่างมา
ให้ทางแพทย์ได้ตรวจสอบดูแล้วนะคะ
ก็ผู้ตายน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสองเดือน
แล้วก็จากการตรวจที่บริเวณหัวกระโหลก
คือไม่พบร่องรอยของกระสุน
ก็เลยยังไม่แน่ใจว่านี่เป็นการโดนทำร้าย
หรือว่าเสียชีวิตเองนะคะ คนนี้ค่ะคือ
นายสาคอนสิงห์แดงอายุสี่สิบเก้าปี

ก็เล่าให้ฟังว่าเข้าไปหาของป่านี่แหละ
แล้วก็เจอโครงกระดูกที่มันกระจัดกระจายค่ะ
ทั่วบริเวณป่าละเมาะรัศมีห้าเมตร
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้มันเป็นที่เปลี่ยวไม่มีบ้านคนอยู่
แล้วตรงนี้เขาก็ใช้เป็นที่ทิ้งขยะของชาวบ้านนะคะ
ส่วนทางด้านกำนันตำบลน้ำแพร่
อย่างนายฉัดกรินตระกูลอินสันก็บอกว่า
หลังจากที่ชาวบ้านเขามาบอกว่าเจอโครงกระดูกปริศนาแล้วเนี่ย
ตอนแรกก็ยังไม่รู้หรอกว่าโครงกระดูกนี้เป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิง
แต่เท่าที่ดูเนี่ยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นผู้หญิง
เพราะอะไรรู้ไหมคือเจอกางเกงยีน
เจอกางเกงชั้นในของผู้หญิงเป็นลายดอกอะค่ะ
แล้วก็เสื้อแขนสั้นลายสก๊อต
ซึ่งพอหลังจากเจอโครงกระดูกแล้วเนี่ย
ทางกำนันตำบลน้ำแพร่ก็บอกไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ในพื้นที่ใกล้เคียงที่อยู่ติดอยู่กับตำบลน้ำแพร่
เพราะว่าให้ทุกพื้นที่ช่วยกันตรวจสอบหน่อยว่า
มีชาวบ้านมีคนในปกครองของตัวเองศูนย์หายไปไหม
แต่จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะคุณผู้ชม
ไม่เจอคนในพื้นที่ศูนย์หาย
ยังไม่มีใครมาแจ้งว่าคนหาย
ก็คาดว่าคนตายอาจจะเป็นคนต่างถิ่น

แล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ในป่าที่เกิดเหตุ
เพราะว่าตรงนั้นนะคะมันเป็นที่เปลี่ยวอยู่ไกลจากบ้านของชาวบ้าน
แล้วก็พอทิ้งไว้นานไม่รู้ว่าอาจจะโดนสัตว์ป่า
อาจจะโดนสุนัขอาจจะโดนตัวเงินตัวทองมาฆ่าไปหรือเปล่า
ทำให้โครงกระดูกมันกระจายในรัศมีห้าเมตรแบบนี้
ตอนนี้นะคะพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรหางดงเชียงใหม่
ก็ส่งโครงกระดูกไปให้กับแพทย์ภาควิชานิติเวช
โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ได้ตรวจ ดี เอ็น เอ ค่ะ
เดี๋ยวจะได้พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
ดังนั้นที่เรานำเสนอข่าวนี้ใครสงสัยว่าเป็นญาติ
ก็สามารถติดต่อได้นะคะที่ภาควิชานิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ค่ะ ครับ